จากกรณีที่มีชาวไทยใหม่ราวัย

ได้เกิดข้อพิพาทกับทางเจ้าของที่ดิน
ที่เขาอ้างว่าเขามีโฉนดที่ดินตรงนั้นอยู่
แล้วก็เข้าไปที่จะจัดการบริหารพื้นที่ดินตรงนั้น
ปรากฏว่าชาวไทยใหม่ราวัยเนี่ยนะครับ
เขาก็ทำการคัดค้านจนเกิดเป็นปัญหาข้อพิพาทกัน

ถึงผลเข้าไปตรวจสอบข้อพิพาทว่า
ที่ดินตกลงนั้นเป็นที่ดินที่มีโฉนดจริงหรือเปล่า
แล้วก็เจ้าของที่ดินที่อ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินนั้น

เจ้าของเนี่ยเอาเอกสารมาบอกว่าพื้นที่นี้เป็นของเขา

ทับซ้อนกับพื้นที่สาธารณะที่เขาใช้กันอยู่แล้ว
แล้วเขาก็เคยใช้พื้นที่นี้มาเป็นร้อยปีเหมือนกันนะครับ
โดยเมื่อวานี้มีการประชุมกันที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย

โดยพันธ์ตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินผู้บัญชาการ
สำนักคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม
ได้มีการนำเสนอข้อมูลการตรวจสอบหลักฐาน
เพื่อยืนยันการตั้งชุมชนของชาวไทยใหม่
หรือว่าชาวเลที่หาดราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตนี้นะครับ
โดยก่อนหน้านี้เมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา
จากชาวไทยใหม่ราวัยแล้วเพื่อขอให้ตรวจ
สอบการออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินจากสคหนึ่งทับที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของชาวชุมชนชาวไทยใหม่ราวัยและได้มีการนำหลักฐานมาฟ้องขับไล่ชาวบ้านซึ่งก็มีคดีอยู่ สามถึงสี่ คดี

จริงเป็นใบแจ้งการครอบครองที่ดิน
ก่อนที่จะมีการออกโฉนด
ดังนั้นผู้ที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของ
จะต้องไปแจ้งการครอบครองที่ดินคือสคหนึ่งก่อน
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปตรวจสอบว่า
ที่ดินตรงนั้นจะถูกต้อง
ตามที่ทางนี้อยากจะแจ้งขอครอบครองหรือเปล่า

ตอนที่เข้าไปขั้นตอนของการตรวจสอบ
ไม่ได้เข้าไปตรวจสอบถึง

ที่เคยอาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวนี้มาเป็นร้อยปี

โดยบางคดีที่เป็นคดีที่เคยร้องเรียนเข้ามา
ได้มีการพิพากษาในชั้นศาลดีกาแล้ว
ซึ่งปรากฏว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านแพ้ไป
และบางคดีก็อยู่ในสารอุทธรณ์

โดยที่ดินที่ตั้งชุมชนนั้นเป็นแปลงที่ดิน
ซึ่งอยู่ติดกับที่ดินที่ชาวไทยใหม่
มีข้อพิพาทเรื่องทางสาธารณะ
ที่ใช้สำหรับไปประกอบพิธีกรรมกับเจ้าของที่ดิน

จนเป็นที่มาของการเกิดเหตุปะทะกันเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนนะครับ

เอามาเปรียบเทียบกับคนในพื้นที่
พบว่ามีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน
แล้วก็ตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณนี้มานานนับร้อยปี
ส่วนที่ดินแปลงที่เป็นข้อพิพาท
เรื่องทางเดินสาธารณะไปยังที่ประกอบพิธีกรรม
แม้จะเป็นคนละแปลงกันแต่มีรอบเขตติดต่อกัน
ซึ่งที่ที่เป็นปัญหาก็คือการที่ทางเจ้าของที่ดินเนี่ย

และเป็นไปได้ว่าการออกโฉนดนั้น
ครอบทางสาธารณะที่มีการใช้ประโยชน์อยู่เดิม

เรื่องของสคหนึ่งจนถึงการออกโฉนดเนี่ย
มีการที่จะไปสอบสวนชาวไทยใหม่

แล้วก็ใช้ประโยชน์จากที่ดินตรงนี้มานานแค่ไหน

ซึ่งเห็นได้จากการอ่านแปลภาพถ่าย
แล้วก็พบทางสาธารณะปรากฏอยู่

เพื่อเป็นส่วนหนึ่งประกอบการพิจารณา
หาข้อยุติข้อพิพาทระหว่างชาวไทยใหม่ราวัย

ซึ่งก็จะมีการประชุมในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้อีกรอบหนึ่ง
นะครับคราวก่อนรถปลดทุกข์ได้สัมภาษณ์ทางผู้ว่างทาง